ลูกนัดมาตามนัดเพราะซัดตำรวจไปซะเยอะเลย
ใช่ค่ะซัดอะไรบ้างล่ะทั้งโวยวายด่าทอถมน้ำลายใส่ชี้หน้าด่า
ผู้กำกับสพลุมพินีเรียกไอ้นิมิตไอ้นิมิตร
ล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้ให้ดูก่อนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
อันนี้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษาตอนนั้นตำรวจเขาจะขึ้นไปที่ห้องที่เกิดเหตุ
ที่เขาเรียกว่าเป็นห้องเชือด ในคดีของนายปริน
ไม่ได้ให้ตัวไฮโซลูกนัดแล้วก็แฟนสาวขึ้นไปด้วย
แล้วก็เลยมีปฏิกิริยาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูล่าสุดหน่อยไหมเมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
โดยไฮโซลูกนัดนำกระเช้ามาที่สอนอลุมพินี
จะขอโทษผู้กำกับนิมิตรผู้กำกับสนลุมพินีนั่นแหละ
รวมถึงตำรวจสนลุมพินีด้วย
เพราะว่าโดนแจ้งข้อหาไปเรื่องหมินประมาทเจ้าพนักงาน

ที่มาขอโทษที่เอากระเช้ามาเนี่ยเพราะว่ารู้สึกผิด
ไม่ได้มาขอโทษเพราะขอให้ยอมความ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสาวคนสนิทก็เตือนว่า
ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมการแสดงออกที่รุนแรงแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะ
มีการปรึกษากับทีมกฎหมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ไฮโซลูกนั้นเลยบอกว่าอ๋อผมเพิ่งเข้าใจ
เกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนการรวบรวมพยานหลักฐานมากขึ้น
วันนี้ก็เลยตั้งใจเอากระเช้ามาขอโทษ
ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะตัวกระเช้าที่เอามาเนี่ย
ข้างในมีผลิตภัณฑ์ที่ทางไฮโซลูกนัด

แล้วตอนที่ไปถึงตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมา
ผู้กำกับเองติดภารกิจค่ะไม่ได้มารับกระเช้านะ
ก็เลยฝากไว้กับตำรวจที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์
ติดต่อสอบถามนะคะ ครับ คุณผู้ชมฮะ